สวัสดีครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เน้นย้ำจุดเสี่ยงที่อาจจะเจอ
ภัยทางธรรมชาติต่างที่มาพร้อมกับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ซึ่งหลายจุดหลายพื้นที่ตอนนี้ยังคงอยู่ในจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไปฝนก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนช่วงก่อนหน้านี้นะครับทำให้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะครับ
มีฝนตกลงมาโดยเฉพาะอีสานตอนบนนะครับเช่นเดียวกันกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับฝนก็มีการกระจายตัวมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนะครับ
เย็นจะแรงเป็นพิเศษนะครับก็จะหอบเอาฝนกลุ่มนี้แหละครับเข้ามาปก
กลุ่มในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครรวมไปถึงใน
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับหากคุณผู้ชมจำกันได้นะครับ
ในช่วงเดือนที่แล้วช่วงต้นเดือนดวงอาทิตย์มาตั้งฉากเดียว
บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตอนนี้แน่นอนครับหนึ่งเดือนหลังจาก
นั้นดวงอาทิตย์ตอนนี้กำลังจะเหนียวนำเอาแนวร่องฝนนะครับ
ฝนตกหนักเข้ามาในเมืองไทยของเราตอนนี้ไปอยู่แถวบริเวณ
พื้นที่ภาคใต้ต้องจับตาดูต่อไปแต่ที่แน่นะครับในช่วงวันที่สาม
วันที่หกครับก็จะมีอากาศเย็นแผลลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้อีสานตอนบนมีฝนฟ้าขนองแผลลงมา
คุณผู้ชมถ้าหากดูภาพภาพนี้จะพบว่าจุดสีเหลืองๆคือจุดที่มีฝนตกหนักนะครับจะค่อยๆเข้ามาอีสานตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากนั้นครับช่วงวันที่สี่วันที่ห้าฝนจากบริเวณพื้นที่ทะเลทางฝั่งตะวันออกของประเทศเวียดนามก็จะมีการหอบเอากลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้ในช่วงวันที่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยนะครับตอนกลางฝนจะเยอะตอนบนฝนหายไปมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝนที่จะหนักๆในช่วงวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับจะมีอากาศเย็นแผ่ลงมาอีกแล้วนะครับก็เอาฝนมาอีกรอบหนึ่ง
เนื่องถึงแม้ว่าจะไม่เข้าสู่ฤดูฝนก็ตามนะครับ
ยังไงใช้รถใช้ถนนดูแลสุขภาพให้ดีเป็นพิเศษในระยะนี้ด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ